กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

เป็นวินาทีสำคัญที่ครอบครัวของคุณยายแก้วจากจังหวัดเชียงใหม่
จะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือไม่

เพื่อรักษาดวงตาคู่น้อยของน้องเปี๊ยกเอาไว้

เปี๊ยกก็มีสิทธิ์ที่จะมองไม่เห็น
เพราะฉะนั้นมาเอาใจช่วย
รุ้นคำถามและคำตอบไปพร้อมกันนะครับ
เพราะถ้าครอบครัวของคุณยายแก้วตอบถูกหนึ่งข้อ

ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าดวงดีวันนี้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ยายแก้วน้องป๋องน้องเปี๊ยกน้องเอื้อหนุนแล้วก็พี่เยา

พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวทำไมมันอ่อยจังเลยล่ะ
รู้ไหมว่าเงินล้านบาทมีค่ามากนะลูก
ช่วยเหลือชีวิตครอบครัวเราได้เลยนะ

พร้อมค่ะ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ผมขอเชิญยายแก้วมาต่อชีวิตเป็นท่านแรกครับ
ผมจะมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง
ให้ยายแก้วเลือกตอบเพียงหนึ่งเรื่องก่อนนะครับ

ถ้าพร้อมเรามาดูทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่หนึ่ง ระยะทาง
เรื่องที่สอง เหรียญและธนบัตร
เรื่องที่สาม วัดดอยแม่ปัง
เรื่องที่สี่ภาษาไทย
และเรื่องที่ห้าคณิตศาสตร์
ยายต้องเลือกนะครับว่ายายสามารถตอบเรื่องไหนได้

แล้วหลานและรวมทั้งพี่เยาด้วยเขาจะสามารถตอบเรื่องไหนได้

ถ้าพร้อมแล้ว ยายแก้วจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นเรื่องแรกครับ

ยายแก้วเลือกตอบเรื่องเหรียญและธนบัตรครับ

คิดว่าอยู่จะว่าตอบได้อะ
ทุกวันนี้ที่ยายจับบ่อยที่สุดเลยคือเงินอะไรครับ

เอาละครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ปัจจุบันมีเหรียญและธนบัตรที่เราใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวัน
รวมกันอยู่กี่ชนิดราคาครับ

ชนิด ตัวเลือกที่สอง สิบเอ็ด ชนิด ตัวเลือกที่สาม สิบสอง ชนิด ตัวเลือกที่สี่ สิบสาม ชนิด
ชนิดนี่คือแบบนี้นะครับเหรียญสลึงนี่ก็คือหนึ่งชนิด เหรียญห้าสิบตังค์นี่ก็คืออีกหนึ่งชนิดนะครับ
ส่วนแบงค์แบงค์ยี่สิบหนึ่งชนิด อันนี้รวมกัน
เรื่องเหรียญและธนบัตรยายมั่นใจว่ายายตอบถูกแน่ๆ
มีเหรียญสลึง มีเหรียญห้าสิบ มีเหรียญหนึ่งบาท มีเหรียญสองบาท มีเหรียญห้าบาท มีเหรียญสิบบาท มีหกเหรียญ
เอานับแบงค์ ยี่สิบห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน

ถ้าพร้อมแล้ว ยายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ครับ สิบเอ็ด

ข้อนี้หนูจะยังไม่เฉลยเดี๋ยวรอไปเฉลยพร้อมกันช่วงหน้าเลย
แต่ยายยังไม่หมดหน้าที่
ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วยายจะเลือกเรื่องไหนให้น้องป๋องขึ้นมาตอบคำถามครับ
ยายต้องคิดให้ดีนะครับว่าน้องป๋องเหมาะกับเรื่องอะไร
ยังเหลือเรื่องระยะทาง

ยายจะเลือกให้น้องป๋องขึ้นมาตอบเรื่องอะไรครับ

ยายแก้วเลือกให้น้องป๋องขึ้นมาตอบเรื่องภาษาไทยครับ
ขอเชิญน้องป๋องขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
นั่นมันเก้าอี้หลานไม่ใช่เหรอยาย
เอานั่งเถอะนั่งเถอะนั่งเถอะ

ยายเลือกเรื่องภาษาไทยให้กับหนู

ป สี่ครับจะขึ้นป ห้าแล้วครับ

ตื่นเต้นครับ แต่คิดว่าตัวเองจะตอบเรื่องภาษาไทยได้

น้องป๋องเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เลือกตอบตัวเลือกที่สามกะเทาะนะครับ

ถ้าตอบถูกข้อนี้แสดงว่าเราได้ช่วย

เล่นศัยศาสตร์แต่เด็กเลยนะฮะ
อ่า ต่อไปน้องป๋อง
จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้พี่เอื้อหนุนขึ้นมาตอบครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้พี่เอื้อหนุน
เพราะพี่เอื้อหนุนจะขึ้นป หก แล้วครับ
เลยต้องใช้ระยะทางครับ
น้องป๋องเลือกเรื่องระยะทางให้พี่เอื้อหนุนขึ้นมาตอบ
ขอเชิญเอื้อหนุนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่หนุน
ระยะทางขึ้นปหกยากไหมนะลูก

หนูอยู่กับแม่เยาใช่ไหมลูกแม่เยาพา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
น้องป๋องเลือกเรื่องระยะทางให้พี่เอื้อหนุนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อชีวิตเป็นคนต่อชีวิต
เคยไปในจังหวัดใช่ไหมลูก ไปบ่อยไหมลูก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
อำเภอเมืองมันนานไหม นานค่ะ
เอาละครับคำถาม

จากอำเภอพร้าว
ถึงอำเภอเมืองเชียง
ใหม่ เป็นระยะทาง
ประมาณเท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบกิ
โลเมตร ตัวเลือกที่๒

ตัวเลือกที่สาม เก้าสิบเจ็ด

เอื้อหนุนจะเลือกตอบ

น้องเอื้อหนุนเลือกตอบ

กิโลเมตรครับ เอาใจช่วย
นะลูกนะขอให้หนูได้ช่วย
ครอบครัวได้สำเร็จนะลูกนะ

ด้วยกันเอื้อหนุนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิต
เป็นคนต่อไปครับ

เอื้อหนุนจะ
เลือกเรื่องไหนให้แม่เยาขึ้นมาตอบ

ทำไม
เลือกเรื่องวัดดอยแม่ปังให้กับแม่หนูมาตอบ

น้องเอื้อหนุนเลือกเรื่องวัดดอย
ปังขอเชิญแม่เยาขึ้นมาต่อชีวิต

ไหว้พระบ่อยไหมครับ มีวัดอะไรใกล้ๆบ้านบ้างที่จำได้ ก็บ่อยค่ะ
บ้านติดกำแพงวัดเลยค่ะ วัดทุ่งน้อยค่ะ วัดครูบาอินสมสุมโนค่ะ
แล้วก็มีวัดอะไรอีกครับ วัดดอยแม่ปังค่ะ
รู้จักในนามของหลวงปู่แหวน นะครับหลวงปู่แหวนสุจินโน ค่ะ ค่ะ
พี่เยาทันไหม เคยไปกราบสการะท่านไหมครับ ทันค่ะ
เคยไปค่ะ ตอนอยู่มหนึ่งค่ะ ฮะ วิสาธุอนุโมทนาบุญ
ยังได้มีมีบุญได้ไปกราบท่านตอนนั้นอยู่มหนึ่ง
หลวงปู่แหวนสิริอายุท่านสักเท่าไหร่จำได้ไหมฮะ
กว่าเนี่ยค่ะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

เป็นวัดที่มีชื่อเสียงอยู่ในอำเภอพร้าว
เป็นวัดที่หลวงปู่แหวนสุจินโนจำพรรษาในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่
หลวงปู่แหวนสุจินโนมรณภาพตอนท่านมีอายุกี่ปีครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง แปดสิบปี
ตัวเลือกที่สอง แปดสิบแปดปี
ตัวเลือกที่สาม เก้าสิบปี
และตัวเลือกที่สี่ เก้าสิบแปด ปีครับ
เกิดอำเภอพร้าวน่าจะตอบได้ไงคะ
ก็รู้สึกคุ้นๆนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าจะตอบถูกไหมค่ะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วพี่เยาเลือกตอบข้อไหนครับ

พี่เยาเลือกตอบตัวเลือกที่สาม เก้าสิบปีครับ

ขอให้ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อด้วยกันเพราะว่า
จะได้ไปต่อลมหายใจจะได้ช่วยเหลือ ดวงตาน้อยของเด็กน้อยนะครับ
แล้วก็รวมทั้งเขาจะได้มีทุนการศึกษา
เพื่อที่จะได้ศึกษาต่อเป็นอนาคตของบ้านเป็นอนาคตของชาติต่อไปนะครับ

ล้านหนึ่งเดียว